มาดูเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะเดี๋ยวมีคลิปให้ดู
ก็คือรถเจ้าของคลิปเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาก็ขับรถมาจากจังหวัดพังงา
จะไปทำงานที่กระบี่แต่พอรถไปถึงในพื้นที่อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
มีกระบะคันนึงนะคะเหมือนกับมาจี้ท้ายแล้วก็เปิดไฟใส่เหมือนกับจะขอทางนี่
แล้วเขาก็อุตส่าหลบให้แต่รถกระบะคันนี้ปาดซ้ายปาดขวา
เหมือนกับเอาแฉลงเหล็กไปทุบทำให้กระจกรถของผู้เสียหายเขาแตก
นี่ค่ะแล้วก็ปาดหน้าแบบนี้ปาดไปปาดมาแบบนี้นี่นะคะ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ทีมข่าวของเราได้เห็นคลิปนี้ตรวจสอบคลิปนี้ให้ไปคุยกับเจ้าของคลิป
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะนายสมพรเพ็งแสนอายุสี่สิบ
บอกว่ารถของผู้เสียหายคนนี้เป็นรถของนายสุภาชัยอายุสี่สิบ
เขาอยู่ในรถด้วยกันทั้งคู่นะคะ เขาบอกว่าเขาก็ไปที่สภ.ครับ ตะกั่วทุ่งแล้วแหละ
เจรจากับคู่กรณีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพในคลิปเมื่อสักครู่
ตัวนายสมพรบอกว่า คือเขาเนี่ยนะขับรถกันจากท้ายเหมืองพังงา
จะไปทำงานที่กระบี่ถนนเพชรเกษมนะคะ
พอไปถึงเขตตำบลกะไหลอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
กระบะที่ติดคอกเหล็กอะค่ะกระพริบไฟสูง
จ่อท้ายรถเหมือนจะขอทาง แต่รถผู้เสียหายเขาบอกว่า
เขายืนยันว่าเขาหลบให้นะ หลบเปิดทางให้นะคะ
แต่ก็ยังเหมือนแบบมาปาดหน้ามาเปิดไฟกระพริบแล้วก็เปิดกระจกแบบนี้
แล้วชี้ด่าเขา ชี้ด่าเขา แล้วก็เหมือนกับว่าโบกให้จอดรถ
แล้วมาทุบที่กระจกหน้ารถด้วยครั้งหนึ่งทุบที่กระจกด้านหลังรถอีกครั้งหนึ่ง
กระจกด้านข้างอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะดูสิคะ
ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างกระจกแตกหมดเลย
คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะมีเรื่องอะไรกับใครนะคะ
งงเหมือนกันสงสัยเหมือนกันว่ารถอีกคันนึงไปโกรธใครมา
หรือเขามองว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นเรานอกพื้นที่เราขับรถมาหรือเปล่า
ก็เลยมากร่างแบบนี้นะคะ คือผู้เสียหายบอกว่า
มุมหนึ่งก็แอบโล่งใจว่าเออยังดีเขาไม่ได้มีปงมีปืน
แต่อีกมุมนึงเขาก็มองว่ามันน่ากลัวมากนะคะ
การที่ขับรถบนท้องถนนแล้วเจอกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
แล้วแบบกระจกรถเขาแตกสามด้านเลยแบบนี้ค่ะ
เขาไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
คู่กรณีเนี่ยไปกับภรรยานายสุพนัทอายุสามสิบ
ไปกับภรรยานะคะเขาบอกว่าอ๋อผมเป็นคนขับรถกระบะกัน
ที่อยู่ในคลิปเองจริงแหละผมคือคนนั้นจริงแหละ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าเขากำลังจะขับรถกลับบ้าน
รถของผู้เสียหายเหยียบหินแล้วก้อนหินกระเด็นใส่กระจกหน้ารถเขา
เขาก็เลยขับตามเพื่อจะให้จอดแต่ฝ่ายผู้เสียหายไม่จอด
เขาก็เลยโมโหก็เลยเอาแฉลงเหล็กเนี่ย
ทุบกระจกหน้ากระจกหลังกระจกข้างของรถผู้เสียหาย
เขาบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้เสียหายไม่เอาเรื่องนะคะแต่ก็จะต้องชดใช้กระจกรถ
และรถของผู้เสียหายที่โอ้โหมันกระจกแตกสามบานเลยอะค่ะ
เราจอดแต่ทางเราก็คิดว่า
คือเขาใช้ความรุนแรงก็เลยไม่กล้าที่จะลง
แต่แต่พอนั้นก็คือเราไม่อยากจะมีปัญหาอะไรมาก
ก็คือว่าก็ตกลงก็เคลียร์กันได้
เขาก็ซ่อมประกันแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายครับ
ก็เคลียร์กันได้เคลียร์กันจบชดใช้ค่าเสียหายกันไป
แต่ต้องใจเย็นจริงนะคะเวลาอยู่บนท้องถนนนะคะ
คืออีกฝ่ายนึงเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไปเหยียบ

แต่รถอีกคันนึงพยายามจะไล่ตามเพื่อให้จอดรถ